กับเราด้วย น่าภูมิใจทั้งแฟนตัวจริงแล้วก็แฟนคลับของหนุ่มแบงค์นะ
เพราะหนุ่มแบงค์เนี่ยเขาจริงใจตั้งแต่แร

เชื่อว่าแฟนคลับจะเข้าใจแล้วก็คอยติดตาม
สนับสนุนผลงานของหนุ่มแบงค์อย่างแน่นอนค่ะ
ก็เป็นกองเชียร์กับความรักครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะคะ